อิ่มท้องเรียบร้อยกลับมาบ้านก็ตรวจสอบให้ดีว่า
ตอนนี้มีอะไรโผล่มาหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้งูเยอะเหลือเกิน

เราอ่านเราบอกคุณผู้ชมมาหลายวันแล้วนะ
งูเนี่ยไปขึ้นรถจักรยานยนต์ก็มี
ไปเข้าบ้านเรือนไปขึ้นรถกระบะ
ไปขึ้นหัวคุณชนะไปมาหมดทุก
เฮ่ย

ยังไม่เรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยดูแลเหรอคะ
เป็นเล่นไป คือเขาบอกว่า ยังไงคะ
ผู้ชายเนี่ยนะบางทีเนี่ยมันต้องมีงงมีงูขึ้นหัวบ้าง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าชายใดที่ไม่เจ้าชู้
ก็เหมือนงูที่ไม่มีพิษ
เดี๋ยวงูจะโดนตัดพิษแล้วนะคะ
ไปดูดีกว่าว่างูหนีร้อนเนี่ยเขาหนีไปอยู่ที่ไหนอีกบ้าง
เพราะว่าที่นี่เจองูอีกแล้วอะ
เจอที่ไหนเนี่ย ที่จังหวัดกาลสินค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งนะคะ

เนื่องจากว่ามีงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้าไปแอบที่รถยนต์ค่ะ
จากการตรวจสอบก็พบว่าเจ้างูตัวนี้มันได้ทำการเลื้อยเข้าไป
เลื้อยเข้าไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็เลื้อยเข้าไป
แล้วก็ม้วนตัวแล้วก็ขดแล้วก็ซ่อนแล้วก็มุด
แล้วก็อยู่ที่บริเวณซุ้มล้อด้านซ้ายของล้อหน้า
กว่าจะไปหาที่อยู่ได้นี่ก็มันตัดสินใจอยู่มันคิดอยู่
มันจะเลื้อยเข้าไปเลื้อยเข้าไปแล้วจะหมดมุดขดพัน
คุณเคยเป็นงูเหรอครับทำไมคุณรู้ดีขนาดนี้ ดิฉันก็ดูจากวิธี

มันเลื้อยเข้าไปเมื่อพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยรู้ตำแหน่งแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหม
ไม่รอช้าเสร็จเลยเสร็จเจ้าหน้าที่กู้ภัยเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยคือคุณพี่เสื้อเหลืองนะคะ
ตัวดำนี่เขาไม่ได้มาช่วยนะ

บอกแล้วอย่าเข้าไปนี่สมน้ำหน้าโดนจับเลย
แต่เขาบอกว่างูเนี่ยที่มันแอบอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบไม่ยอมออกมาโดยดีเท่าไหร่
เพราะว่าที่ที่เจอซุ้มล้อมันแคบ

ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ
ในการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ค่ะเขาต้องงัดงัดงัดออกมาหรือว่าเอาสเปรย์เนี่ยฉีดพ่นหรือขย่มรถอย่างเงี้ย เพื่อให้งูเนี่ยมันเคลื่อนตัวออกมานะคะ แต่ก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีได้อะ แต่งูที่แน่ๆก็ยังต้องแพ้มาเป็นเพลง อืม เออ ครับ ให้กับพี่ๆกู้ภัยนะจ๊ะ เพราะในที่สุดมันก็ถูกดึงเรียบร้อย
งูตัวนี้เป็นงูสิงลำตัวก็ยาวประมาณหนึ่งเมตร
ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรเลยนะยาวหนึ่งเมตรเนี่ยนะคะ
เราก็ไปแอบสอบถามเจ้าของรถคันนี้มา
ซึ่งคุณพี่เจ้าของรถก็เล่าให้เราฟังบอกว่า

เลื้อยเข้ามาจากทางหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็เลื้อยเข้ามาขดเข้ามาแอบอยู่ที่บริเวณรถยนต์ของตัวเอง
แต่ตอนนั้นไม่ทราบนะว่างูที่เลื้อยเข้ามาเป็นงูอะไร
ก็เลยตั้งสติก่อนตั้งสติตั้งสติหายใจลึกหายใจลึก
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหนจ่ายค่าโทรศัพท์ยังก็ไม่รู้

ตั้งสติแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะให้มาช่วยนำงูออกมาจากรถหน่อย

อาจจะเป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่มันร้อนจัดด้วยนะ
งูอาจจะอยากหาที่หลบร้อน
ก็เลยเลื้อยเข้ามาหลบอยู่ที่บริเวณซุ้มล้อรถแบบนี้
งูที่จับได้ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ทำการ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลชุมชน

เอาออกหมดแล้วไม่มีแล้วหัวงูหัวงูไม่มีเอาออกหมดแล้ว เอาออกไว้บ้านนะคะ ไหนแลบลิ้นสิ แจก
งูไม่มี หัวงอก มีแต่
ถอนบ้างถอนบ้าง ตอนนี้เริ่มมาแล้วตอนนี้เริ่มมาแล้ว
ต้องทำใจเป็นไปตามวัยนั่นเอง จ้า
อย่างที่บอกช่วงนี้งูเยอะคุณผู้ชมสังเกตสังกากันให้ดีนะคะ
ว่าเห็นอะไรผิดปกติก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะจ๊ะ